จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอถูกทหารข่มขืน

แต่เธอขอความเป็นธรรมผ่านทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามา
บอกว่าแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบ
หญิงสาวคนนี้เธออายุยี่สิบสองปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่งเรื่องราวต่างเนี่ยมาให้เราดู
เราก็เลยให้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบดูหน่อย

ก็เคยนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ไว้
โดยเคยโพสต์ภาพนิ่งใบลงบันทึกประจำวัน
เหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าถูกข่มขืน
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองลบบุรี

แล้วเธอบอกเธอเครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายมาแล้ว
แต่โชคดีที่มีคนพาไปส่งโรงพยาบาลทัน
คุณชมพู่สรรพัฒน์ไปที่ลบบุรีนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลบบุรีได้เจอกับหญิงสาวคนนี้นะ
สมมุติว่าชื่อ คุณหวานก็แล้วกันนะคุณหวานอายุยี่สิบสองปี
หวานเนี่ยบอกว่าหวานมีคลิปวีดีโอที่บันทึกเอาไว้
ลักษณะเชิงตัดเพาะแล้วก็ถามข้อสงสัยเรื่องคดีที่ถูกคมขืน
แต่คดีไม่คืบหน้าไปแจ้งความเอาไว้ต้องเดินทางเข้าออกโรงพักสพเมืองลพบุรีอยู่บ่อยครั้ง
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
ถ้าเราถูกข่มขืนในค่ายทหารเนี่ย
เราสู้คดีความเราจะชนะไหมคะ?

คือมันต้องละเอียดอ่อนอะไรขนาดนั้นนะคะ
คือคือคือมีผู้หญิงโดนข่มขืนในค่าย

ร้องก็คือไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะคือตอนนี้วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยมากแล้วค่ะ
คือถ้าเป็นไปตามที่เธอบอกเนี่ยผู้ หญิงสักคน หนึ่งถูกข่มขืนในค่าย ทหาร เนี่ยนะถ้าเราถูกข่มขืนใน ค่ายท
เธอบอกเป็นทหารยศสิบเอกอะ ค่ะอันนี้ถือว่าเรื่องใหญ่นะฮะ
แต่เราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับทุกผู้ชมครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
คุณหวานบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าปกติเธออยู่กรุงเทพ
แต่มาอยู่ลบบุรีเนี่ยคือมาเตรียมเรียนปริญญาโทนะ แล้วเธอเคยคบหาดูใจกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อต้อมนะ
ต้อมนี่เป็นทหารในศูนย์การบินทหารบกณค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
เคยรู้จักกันผ่านโซเชียลตั้งแต่ตุลาคมหกสี่จากนั้นก็เหมือนกับคบหากัน
วันที่หกธันวาคมเธอมาขอพักที่บ้านของต้อมซึ่งอยู่ในค่ายทหารนะครับ
แต่วันเกิดเหตุที่เธอถูกข่มขืนเนี่ยหวานบอกว่าเกิดเหตุขึ้นวันที่เก้าธันวาคม
เธอบอกว่าเช้าวันนั้นเธอเรียกวินจักรยานยนต์รับจ้างเพื่อออกไปหน้าค่ายนะจะไปหน้าค่าย
จังหวะนั้นเนี่ยคนก่อเหตุคือทหารยศสิบเอกนะชื่อยอดทอทง ขับรถตู้ทหารผ่านมาพอดี
ก็เลยอาสาว่าจะพาเธอไปส่งเธอก็ขึ้นรถไปจะไปหน้าค่าย
ระหว่างนั้นสิบเอกทอทงก็ขอไลน์เพื่อติดต่อพูดคุยกันก็ให้ลงให้ไลน์ไว้ก็แยกย้ายกันไป
จนตอนค่ำ สิบเอกคนนี้กับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงสองคนแล้วก็มีทหารผู้ชายอีกห้าคน
มาชวนเธอไปนั่งดื่มกินที่บ้านพักของเพื่อนของสิบเอกทอทงคนนี้เธอก็ไป
ก็อยู่ดื่มกินจนถึงตีสามจังหวะนั้นเธอบอกว่าเธอไปเข้าห้องน้ำ
ในบ้านพักเนี่ยหลังเกิดเหตุเนี่ยมันจะมีห้องน้ำนะแต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ล็อกประตู
เป็นจังหวะที่สิบเอกทอทงคนนี้ ตามเธอมาแล้วก็ลากตัวเธอจากห้องน้ำไปที่ห้องครัวหลังบ้าน
แล้วก็ข่มขืนเธอ อันนี้เธออ้างนะฮะ หวานเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าจังหวะที่เธอถูกสิบเอกทอทงคนนี้ข่มขืนมีเพื่อนทหารของเขาสองคนเดินผ่านมา
แล้วก็เห็นพอดีแต่ไม่ได้ห้าม แถมยังมาพูดกับคนก่อเหตุนะ
แล้วมารูปไลค์ตามตัวเธอประมาณว่าถ้ายังไงเดี๋ยวเรียบร้อยอะไรแล้วเนี่ย
เขาจะมาขอกระทำต่อ จังหวะนั้นเธอบอกเธอดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งหนีออกไป
เพื่อนหนุ่มของเธอให้มารับกลับบ้านเธอบอกเธอตกใจแล้วก็เสียใจมาก
หลังจากนั้นไปแจ้งความที่สพเมืองลบบุรีเมื่อวันที่สิบสามธันวาคม
คุณหวานบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ได้มีการเจรจาเรียกร้องความรับผิดชอบ
ชดใช้เยียวยาจากทางคนก่อเหตุ
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพตอนที่เธอบอกเธอหลบไปอยู่ที่พงหญ้าข้างทาง
แล้วเธอก็ส่งโลเคชั่นแล้วก็ส่งคลิปอะไรต่างเนี่ย
ไปขอความช่วยเหลือจากต้อมเพื่อนชายของเธอ
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่เก้าธันวาคมจากนั้นเนี่ย
เธอก็ถามไปยังคนที่ก่อเหตุว่าแบบนี้มันไม่ได้เธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
มีการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันเธอเรียกไปห้าแสนบาท
ฝ่ายคนก่อเหตุมีการต่อรองเหลือสามแสน
แต่ก็ยังไม่มีการเยียวยามาให้ลักษณะเหมือนประวิงเวลา
แต่เธอต้องการเอาผิดต้องการให้ได้รับโทษ
สุดท้ายเธอก็เลยไปแจ้งความและณวันนี้เนี่ยเธอบอกเธอเรียกเยียวยาเสียหายเนี่ย
เพิ่มเป็นแปดแสนบาทยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จริงหนูไม่ต้องการแบบเงินอะไรขนาดนั้น
แต่คืออย่างน้อยเป็นจำนวนเงินที่เขารับผิดชอบแล้ว
รู้สึกทุกข์ทรมานนิดนึงอะค่ะว่าแบบว่าอย่างน้อยก็ควรจะได้ชดใช้
หลักเลยเราต้องการ
ตามกฎหมายเลยค่ะ คือตอนนี้เขายืนยันปากแข็งมากว่า
แล้วหนูจะหนีทำไมคะแล้วหนูจะกินยา
พี่คิดว่าห้าสิบเมตรมันจะตายไม่ตาย
ถ้ากินยาสองเม็ดไม่ตายเอออันนั้นก็

เหมือนต้อมก็ไม่ได้คิดจะช่วยเหลือเรา

ปัดความรับผิดชอบเลยก็คือไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอารมณ์แบบหนูไปทำชีวิตเขาพังอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเรียกเขาออกมาจากวันนั้นถูกใช่ค่ะมัน
มันก็เหมือนแบบที่ต้องเป็นเรื่องถึงวันนี้อะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่ได้เข้ามายุ่งอีก
นี่แหละฮะคือเธอบอกว่าเธอไม่ได้สมยอมจริง
หลักฐานก็คือเนี่ยคลิปนี้เธอหนีมาอยู่พงหญ้าข้างทาง
หลังจากนั้นเธอยังเครียดถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่
กินยาไปห้าสิบเมตรหวังฆ่าตัวตายในห้องพัก
แต่มีคนมาเจอนำส่งโรงพยาบาลซะก่อน
ทุกวันนี้จิตใจยังย่ำแย่นอนร้องไห้ทุกวัน
คุณหวานเนี่ยบอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
แล้วก็ให้ดูแชทข้อความที่ส่งไปหาเพื่อนชาย
ตอนตีสี่หนึ่งนาที คืนวันที่เก้าแต่มันเข้าวันที่สิบธันวาคมและเช้ามืด

เธอบอกเนี่ยเธอส่งไปขอความช่วยเหลือ
ให้มารับที่พงหญ้าริมทางใกล้บ้านพักของทหารที่เกิดเหตุ
หลังจากผู้เสียหายวิ่งเหนียวตัวรอดมาจากบ้านที่เกิดเหตุ

คลิปวิดีโอเธอบอกบันทึกไว้ได้เก้าวินะตอนนั้นหลบอยู่พงหญ้าริมทาง

และก็มีภาพจากคลิปวีดีโอที่เธอบอกว่าเธอบันทึกเอาไว้เมื่อสิบสี่ธันวาคม

ผู้เสียหายเนี่ยบอกบันทึกวีดีโอตอนอยู่บนรถพร้อมกับครอบครัว

ตอนนั้นจะไปที่หน้าค่ายนะฮะแล้วกล้องเนี่ยก็จะถ่ายไปเห็นหน้าค่ายแล้วคุยกันบนรถทำนองว่าถูกคู
เนี่ย คือถ้าเขาจะเยียวยาจริงจะรับผิดชอบจริงเนี่ย

เธอบอกเธอพยายามตามเรื่องถึงที่สุดแล้ว
เรามีคลิปภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้เมื่อวันเกิดเหตุ
เป็นช่วงที่กำลังเดินทางโดยรถตู้จะไปทำธุระไปหาดูหอพักกับรุ่นพี่กับเพื่อน
เป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่ผู้เสียหายเนี่ย
จะไปดื่มกินที่บ้านพัก ของสิบเอกทอทงที่เขาชวนมา

คุณชมพู่วันนี้ไปที่ศูนย์การบินทหารบกนะค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ
คือเราก็ต้องการฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะว่าความจริงเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปด้านในนะครับ
แต่ก็มีสิบเอกทอทงตัวตนเนี่ยมีอยู่จริง
มีบ้านพักอยู่ในค่ายทหารจริง
กับสิบเอกนายนี้เป็นข้อความลักษณะพูดคุยเชิงตัดเพาะกัน
เหมือนกับบอกว่าเนี่ยมาข่มขืนเขาได้ยังไงนะ
เอกนายนี้ก็พยายามบอกให้เหยื่อสาวเนี่ยใจเย็นขอเจรจา
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าต้องจ่ายค่าเสียหายห้าแสน
ตอนนั้นฝ่ายผู้ชายก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้มีเงินขนาดนั้นหรอก
ของผู้เสียหายกับแฟนสาวของคนก่อเหตุ
ธรรมนองที่ว่า เรียกร้องให้ออกมารับผิดชอบ
ไม่อย่างนั้นยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะไรประมาณอย่างนี้
คือถ้าอีกฝั่งหนึ่งข้อเท็จจริงมันต่างกันหรือว่าไม่ได้กระทำตามที่ถูก
กล่าวหากล่าวอ้างอย่างนั้นเนี่ยก็บอกกับทีมข่าวของเราได้นะครับ
จะได้ฟังข้อมูลทั้งสองอย่างทั้งสองด้าน
วันนี้เราก็พยายามที่จะติดต่อขอพูดคุยด้วยแล้ว

ส่วนตำรวจสพเมืองลบบุรีบอกว่า
คดีนี้ฝ่ายหญิงสาวที่บอกว่าเป็นผู้เสียหาย
อ้างว่าถูกทหารข่มขืนกระทำชำเลาเนี่ยมาแจ้งความเมื่อสิบสามธันวาคม
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนวันที่เก้าต่อเนื่องวันที่สิบธันวาคม
ช่วงกลางดึกถึงเช้ามืด ซึ่งถือว่ามาแจ้งความล่าช้าสามวัน
แต่ตำรวจเนี่ยก็พยายามดำเนินคดีรวบรวมพยานหลักฐานต่างให้สอบปากคำผู้เสียหายไปแล้วหนึ่งปาก
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายของหญิงสาวผู้เสียหาย
แล้วจะเชิญบุคคลต่างที่เกี่ยวข้องตามที่ผู้เสียหายเขาเอ่ยชื่อเอ่ยนามเอาไว้เนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป ตำรวจสภ.เมืองลพบุรียืนยันว่าไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเลย
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย อ่านี่นะฮะ ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวก็รอฟังข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ รอความคืบหน้าการสอบปากคำจากทางตำรวจด้วยนะคะครับ